คุณผู้ชมฮะไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามกันเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ไปช่วยไปช่วยเจ้าตัวตัวนี้
ไอ้ตัวตัวนี้นี่แหละสาเหตุที่ทำให้รถติดยาว
แล้วแถมติดนานถึงสองชั่วโมง
เอ้า นี่ไปดูกันเลย
ที่บริเวณถนนสุขุมวิทย์หน้าโรงพยาบาลชนบุรี
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

เพราะแมว แมวครับ เอ้า
ไอ้แมวตัวน้อยมันดันกระโดดเข้าไปอยู่ในห้องเครื่องรถคันนี้

ก็พี่ขับมาอยู่ดีแมวมันกระโดดเข้าไปได้ยังไง
เจ้าของรถคุณถาปนานันทภานิษฐ์
เขาเล่าว่าขับรถมาบนถนนเส้นนี้

ไอ้ลูกแมวเนี่ยนะมันกำลังจะข้ามถนน
แกใจดีไม่อยากจะขับขี่ผ่านไปเดี๋ยวชนแมว
จอดเลยหยุดรถให้แมวข้าม
ปรากฏว่า แมวมันตกใจมั้ง

มันโดดเข้าไปในห้องเครื่องของรถพี่แกซะอย่างนั้น

ก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่มันก็มุดเข้าไปเลย
โอ้โหทีนี้แกไม่กล้าขยับไปไหนเลยครับ

แล้วเข้าไปช่วยก้มเงยมุด
เดี๋ยวช่วยออกมาเองแต่ทำอยู่พักใหญ่

ตามพี่ตำรวจกับพี่กู้ภัยมาดีกว่า

แล้วพี่ตำรวจเข้ามาเพื่ออำนวยความสะดวกในการโบกรถไง
พอรถจอดอยู่ตรงกลางถนนรถมันติดยาวเลยนะ
นี่พี่กู้ภัยเขาก็ทำหน้าที่ของเขาในการช่วยเจ้าแมว
คุณเชื่อไหมสองชั่วโมงครับ
การจราจรตรงนี้ติดไปประมาณสองชั่วโมงครับ
เพราะไอ้แมวตัวนี้แล้วช่วยได้แล้ว โอ้ยตัวนิดเดียว
เพราะว่าตัวมันเล็กไงคือเวลาเราขับรถเราจะไม่ค่อยเห็นอะไรที่มันอยู่เล็กมาก
แสดงว่าเป็นคนที่สังเกตสังกาดีมาก เนี่ย จริง
แล้วมันติดอยู่ตรงไหนคุณรู้ไหมน้องใบตองคุณชิสา ไปติดอยู่ในใบพัดเครื่องปรับอากาศ
ตรงห้องเครื่องนั่นแหละ คือถ้าสตาร์ทเครื่องแล้วขับต่อไม่รอดแน่
โอ้โหไม่อยากจะคิดภาพจริงแล้วคุณเชื่อไหม ยังไง
มีนางฟ้า นางฟ้านางสวรรค์คุณป้าคนหนึ่งแกชื่อว่าป้าทองย้อย ค่ะ
แกผ่านมาพอดีป้าคุณป้าทองย้อย
แกเห็นแล้วแกถูกชะตาชอบมากเห็นแมวตัวนี้แล้วมันถูกใจ
ขอได้ไหม ขอไปเลี้ยงได้ไหม

แล้วคุณลองเดาไหมป้าแกตั้งชื่อไอ้แมวตัวนี้ว่าอะไร

แม่นยำจริงเรื่องการตั้งชื่อ
ตั้งชื่อเจ้าแมวตัวนี้ว่าบุญรอดครับคุณผู้ชมครับ
เนี่ยเท่านี้จบแล้วเรื่องราว
Happy ending จบ happy ending แหละ
ท้ายด้วยดีแฮปปี้ทุกฝ่าย
สรุปจบนะ จบค่ะ
ได้ช่วยกันไปปลอดภัยทั้งคนทั้งสัตว์นะคะ